คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้าง

อยู่บ้านโควิดช่วงนี้ร้านตัดผมก็ไปไม่ได้

ก็เลยกลายมาเป็นคุณพ่อช่างตัดผม
คุณแม่ช่างตัดผมนิดนึงละกันนะคะ

ลงมือตัดผมให้กับน้องอลันนะคะ
ลูกชายเนี่ยที่เป็นเหมือนตัดไปตัดมาแล้วป๊าด
เหมือนฝาแฝดตัวเองเลยคุณผู้ชม
เหมือนไม่เหมือนเดี๋ยวคุณผู้ชมมาช่วยตัดสินหน่อยนะคะ

ไม่รู้ว่าเสียวใบหูหรือว่าเสียวต้นคอกันแน่นะคะ
ถือว่าถอดเสื้อเตรียมพร้อมไปอาบน้ำแล้วล่ะคุณดู
ตัดผมไปด้วยนะแล้วก็นี่เลยคุณพ่อคุณแม่

ถอดเสื้อนี่แหละดูท่าทางการจับหวีจับแบตเตอเลี่ยนนะ
บอกเลยว่าเขามีสายตาที่มุ่งมั่นนะมากนะ

มาดดีเหมือนกันนะคะแล้วผลออกมาที่ได้ก็คือ
สวยงามตามท้องเรื่องเนี่ยนะ
หล่อนะมุมข้างก็หล่อเหมือนคุณพ่อเลย
เออก็ไว้ใจพ่อโอ๊คได้เรื่องตัดผม
ข้ามมาที่บ้านนี้กันบ้างค่ะเป็นคุณแม่บ้าง
คุณแม่กระแตค่ะมาดูฝีมือของคุณแม่กันบ้าง
จับลูกชายใส่เก้าอี้นั่งกินข้าวคุณผู้ชมค่ะแบบนี้
คลุมผ้าเสร็จสับนะเอาโทรศัพท์ยัดเข้ามือนิดนึง
ไม่ใช่อะไรเพื่อให้ลูกเนี่ยนะเบี่ยงเบน
ถ้าตัดผมไม่เท่าไหร่นะจ๊ะแต่ท่านั่งของคุณแม่เนี่ยบอกเลย
มีความเซ็กซี่เบาเพราะว่าแม่ถนัดแบบนี้นะคะ
โอ้คุณค่ะนั่งตัดผมให้ลูกก็ต้องท่านี้แหละ
ถึงจะตัดถนัดมือนะเรียกว่าทำการบ้านมาดีนะ
แล้วก็ผลออกมาค่ะก็งดงามอย่างที่เห็นแบบนี้
ได้อยู่นะคุณแม่ทรงเซิงนะไม่พร่องอยู่นะ
มาต่อกันที่บ้านนี้แต่บ้านนี้ขอเตือนนิดนึง
อาจจะมีน้ำตาไม่ใช่อาจอะมาเต็มเลยคุณผู้ชม
ปรบมือเสร็จแล้วมาดูบ้านนี้ต่อเลยจ้ะ
บ้านของแม่เจนสุดาโอ้โหผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้
แต่ระหว่างทางคุณผู้ชมค่ะมีน้ำตาคุณผู้ชม
และที่สำคัญดูหน้าของคุณแม่เจนนะ ร้องจนหน้าแดงหมดแล้วนะ
ดูหน้าน้องด้วย พี่ก็ move on จากหน้าน้องไม่ได้เลย ระหว่างการตัดอะคือลูกร้องหนักมาก หน้าแม่เครียดเลยอะ เครียดด้วยเออ เครียดอะไรขนาดนั้นลูก
คุณผู้ชมน้องเควสเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กของแม่เจนสุดานะคะจินตนาการเองและกันว่าร้องแบบนี้คงแบบสุดเสียงแน่นอน

กลัวโดนหูว่าแม่นะเออนะคะส่วนตัวคุณแม่เองก็น่าเครียดเหมือนกัน
เอาล่ะบ้านนี้เขาไม่ได้บอกว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะ
ไม่รู้ว่าสำเร็จไหมแต่ที่รู้คือร้องเลยร้องลั่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
นิดนึงนะลูกนะเออแม่มือใหม่หนูก็ต้อง เป็นภาพที่มีเสียงนะ
ถึงจะไม่ใช่วีดีโอแต่เราพอจะรับรู้ถึงเสียงการกรีดร้องของน้องได้
เขาลงแคปชั่นไว้ด้วยคุณแม่คุณแม่ก็ตกใจควินอย่าร้องขนาดนั้นแม่ก็ตกใจ
ใช่น้องเฟสขี้ตกใจแหละคุณผู้ชมนะ